สูญเสียตำนานนักร้องลูกทุ่งหมอลำไปคือ
คุณพรศักดิ์ส่องแสงนะฮะล่าสุดครับเราสูญเสียนักร้องระดับ
ถ้าพูดถึงออสคิริบูลก็นึกถึงเพลงที่ดังมากคือ
รอวันฉันรักเธอล่าสุดคุณออสเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งสมองที่รักษามานานหลายปี
แต่ถ้าเกิดใครยังนึกไม่ออกให้ฟังเพลงนี้กันก่อนครับ ดวงใจฉันคิดถึงเธออยู่ถ้าโปรดจงรู้ดวงใจว่ายังปรารถนา จะกลับมา
ส่งใจคิดถึงหน่อย อย่าให้ฉันคอยใจงอยเศร้า จงสร้างรักเราให้มีพลัง เพื่อรอการกลับมา นี่แหละครับเพลงรอวันฉันรักเธอของคุณ ออสคีรีบูลเจ้าของฉายาลูกคอเจ็ดชั้นแห่งวงการเพลงไทยยุค แปดสิ ครับ อืม
ใช่ค่ะคือมีเพลงดังหลายเพลงนะสำหรับวงคีรีบูลนะฮะก็เป็นคีรีบูลที่มีสมาชิกทั้งหมดหกคนนะครับ
ส่วนคุณออสเป็นหัวหน้าวงร้องนำแล้วก็เล่นกีต้าด้วย
ดังในช่วงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ถึงปี สองพันห้าร้อยสามสิบ แต่แต่ละเพลงแต่ละเพลงเนี่ยถือว่าเป็นอมตะนะถูกหยิบยกมาร้องมา cover กันในนักร้องรุ่นใหม่ๆ
หลายคนเติบโตมากับบทเพลงเหล่านี้นะคะ

ใช่เพลงอื่นเพราะก็ยังมีนะฮะโอ้รักอะไรนะฮะหรือว่าหลายเพลงเลยล่ะฮะ
แต่ว่าเป็นข่าวเศร้าเมื่อคืนที่ผ่านมาครับคุณชมพูฟรุตตี้ครับ
ได้โพสต์ผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัวว่ารณชัยถมยาปริวัติหรือที่เรารู้จักกันดีนะฮะ
ชื่อออสคิริบูลอายุห้าสิบเจ็ดปีนักร้องชื่อดังในยุคเดียวกันได้เสียชีวิตลงแล้ว
เพื่อนรักออสคิริบูลมาร่วมกันส่งกำลังใจนะครับนะให้กับครอบครัวถมยาปฏิวัติครับ
ขณะที่เพจออสคิริบูลแฟนคลับมีการโพสต์ข้อความระบุว่าฝาก
รักฝากใจถึงกันฝากความผูกพันที่มีฝากทุกสิ่งล้วนดีๆฝากไว้ให้จดและจำ ยี่สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีเป็นเวลาจากแต่แต่ละคนยังคงทำหน้าที่ต่อไป
หยาบของพี่ออสทิ้งไว้บนโลกใบนี้พร้อมกับส่งต่อคำสอนที่ดีให้ถือปฏิบัติเป็นแบบอย่าง
ส่งต่อให้กับเพื่อนพ้องน้องพี่กับแฟนเพลงที่รักทุกคนกับลูกศิษย์ลูกหาด้วยนะครับ
ส่วนกายทิพย์ของพี่ออสคงไปร้องเพลงที่สวนสวรรค์ตามที่เคยรับปากกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ตั้งแต่วัยรุ่นว่าต้องร้องเพลงให้ดังๆ
และให้ดังถึงชั้นฟ้าและคงปฏิบัติดีปฏิบัติชอบในรูปแบบที่ตัวตนของพี่ออสเหมือนเคยในนามของครอบครัวพี่ออสขอขอบคุณทุกๆความรักความปรารถนาดีความห่วงหาอาทรที่มีให้พี่ออสเสมอมาขอบคุณครับ
หลายปีแล้ว ระยะหลังเนี่ยอาการทรุดลงเรื่อยๆครับจนเมื่อวาน
คุณหมอให้ดูอาการตอนเช้าก็มีการโทรบอกให้ครอบครัวทำใจ
จนกระทั่งคุณออสจากไปตอนสี่ทุ่มสิบห้านาทีนะฮะทางครอบครัว
เองก็กำลังติดต่อเรื่องของการดำเนินการเกี่ยวกับศพ
เพื่อนำไปประกอบพิธีที่วัดในจังหวัดนนทบุรีแต่ก็ยังไม่
ทราบแน่ชัดว่าวัดไหนเดี๋ยวเช้านี้คงจะทราบรายละเอียดกัน
นะครับผู้จัดการของคุณออสคิริบูลยังฝากขอบคุณแฟนเพลง
ทุกคนที่ส่งกำลังใจให้กับครอบครัวของคุณออสไปณที่นี้
ด้วยนะครับสำหรับออสคิริบูลครับชื่อจริงรณชัยถมยาปาริวัฒน์
นะครับนะฉายาลูกคอเจ็ดชั้นแห่งวงการเพลงไทยยุคแปดศูนย์
เป็นทั้งนักร้องนักดนตรีนักแสดงนักแต่งเพลงอดีตนักร้องนำ
และหัวหน้าวงคีรีบูลแนวสติงคอมโบอย่างที่คุณสุดสกุลบอก
โด่งดังมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก มีบทเพลง
ที่มีชื่อเสียงคือรอวันฉันรักเธอคุณผู้ชมได้ฟังไปแล้วแล้ว
ก็ดั่งนกเจ็บอันนี้ก็ดังมาก ดังมาก ถูกต้อง ใช่ เจ็บจริงๆ เพลง
เศร้าจริงนะฮะแล้วก็ฝากไว้ให้คิดถึงนะฮะมีผลงานในวง
คิริบูลเนี่ยหกชุดด้วยกัน นะฮะคุณออสเนี่ยจบปริญญาจากคณะเศรษฐศาสตร์
จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยครับในช่วงที่อยู่กับวงคิริบูลก็ได้
มีการร่วมกันเป็นหนึ่งในนักร้องชายหญิงที่ร้องเพลงคู่แนว
ลูกกรุงในชุดรวมดาวพบดาวนพก้าวนะฮะตั้งแต่ปีสองพัน
ห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เรื่อยมานะส่วนมากก็จะร้องคู่กับคุณ อ่า
พันนีหานรงค์หรือว่าคุณโอปุ๋ยไฟล์ นะฮะจนออกอัลบั้มคู่กัน
หนึ่งชุดแล้วคุณออสคิริบูลเองก็มีอัลบั้มเดี่ยวออกมาเป็น
สิบชุดเลยภายหลังแล้วก็มีการยุบวงกันไป นะฮะแล้วก็เคยเป็น
พระเอกด้วยนะฮะเคยแสดงภาพยนตร์เป็นพระเอกก็คือความรัก
ของคุณฉุยนะในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง คู่กับคุณรัชนกภูลผลินนะฮะและต่อมาก็เป็น
เจ้าของโรงเรียนสอนดนตรีเพื่อการเรียนรู้ก็คือคีรีบูล
คีรีบูลที่เสียชีวิตแล้วนะฮะก็มีศิลปินนักร้องเนี่ยร่วม
ริปพี่ออสคิริบูลผมโตมากับบทเพลงของวงคิริบูลแล้ว
ก็เสียงร้องของพี่ออสคิริบูลสมัยนั้นเนี่ยผมเป็นนักดนตรี
เด็กที่รวมกับเพื่อนตั้งวงแล้วก็ใช้เพลงคิริบูล
เป็นต้นแบบในการฝึกซ้อมอย่างเพลงรอวันฉันรักเธอ
ที่เราได้ฟังเมื่อสักครู่นี้นะฮะเพลงปลูกรักนะครับ
เพลงอดีตรักยามเย็นพี่ออสคือไอดอลของวัยรุ่น
และนักร้องนักดนตรีในยุคนั้นจริงพี่คือหนึ่งในแรงบันดาลใจ

บทเพลงและเสียงของพี่คือตำนาน
และจะอยู่ในใจของพวกเราตลอดไปนะครับ
อย่างเพลงที่คุณเจพูดถึงเพลงปลูกลักษณ์เนี่ย
หลายคนก็อาจจะเคยได้ฟังนะ
อุตส่าห์ปลูกรักอุตส่าห์พิทักษ์รักษาไว้
เสียงเขาจะนุ่มละมุนมากเลยนะ นะฮะเออ

เวลาร้องเพลงรักหรือเพลงอกหักมันทิ้มแทงใจจริง

ชม แดดลมมิให้พาส่องดอกใบ ฉันถนอ
บทเพลงของพี่ออสคิริบูลนะฮะ
ก็แสดงความเสียใจต่อครอบครัว
แล้วก็ถือว่าเราสูญเสียคนสำคัญ
ใช่ค่ะหลายคนเริ่มต้นฝึกกีต้า
ก็ใช้เพลงของคุณออสคิริบูลมาเป็นจุดเริ่มต้นด้วยเหมือนกัน